เชื่อว่ายังมีส่วนมากลักลอบและหนีการตรวจ

ตอนนี้ก็คือจะไม่เข้าใกล้พวกเขาเด็ดขาด
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา

ยังมีผู้ติดเชื้อในประเทศอยู่เป็นจำนวนมาก
สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความหวังของเรามากที่สุด ก็คือวัคซีนโควิด ในหลายประเทศนะคะ เริ่มมีการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และกลุ่มเสี่ยง
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วย

ก็มีข่าวร้ายที่ทำให้ใครหลายคนกังวลใจ

สูตรนะคะ จะไม่ยืนยันว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

เนื่องจากคนไทยกำลังจะได้รับวัคซีนโควิดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
เราจะขอไปพูดคุยกับกลุ่มเสี่ยงที่กำลังจะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆกันเลยค่ะ
ไม่ไปไหนหรอกค่ะ ยกเลิกหมดเลยค่ะ
ทั้งงานประจำที่เคยได้ ทั้งงานจรที่คิดว่าจะได้

เนื่องจากสมุทรสาครเนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยง
ผลกระทบที่ได้รับก็ในเรื่องของเศรษฐกิจ

เรื่องของการทำมาหากินนะคะ

บางใหญ่มีโควิดอย่างนี้

ขายไปถึงไม่ถึงยี่สิบจานเลยวันนี้
ถ้าจะพูดว่าช่วยได้มันก็คงไม่เต็มปากอะค่ะ
แต่ว่าก็คือมันก็อาจจะช่วยยับยั้งและบรรเทา

แต่เรายังไม่เห็นมาตรการในการที่จะให้คน
เข้าถึงการตรวจหาโควิดที่ที่ดีพอ
ให้รัฐบาลออกกฎมายังไงก็ตามอะค่ะ ถ้า

ต้นทางมันก็คือหมายความว่า
แล้วออกกฎให้มันเข้มกว่านี้
ว่าคุณก็ไม่ปล่อยให้ประชาชนอดแบบนี้

จะช่วยยังไงมีผลกระทบอะไรยังไง
อันนี้ยังไม่ได้ทราบลึกขนาดนั้นครับ
รายละเอียดก็คือไม่ได้ทราบลึกซึ้งมากนะคะ
จากที่การติดตามข่าวบ้างไม่ได้ติดตามข่าวบ้าง
คือได้ยินจากข่าวว่าถ้าวัคซีนตัวนี้เข้ามา
ถ้าช่วยได้ ก็อาจจะดีได้เยอะเลย

คือความหวังที่จะกอบกู้สถานการณ์ให้ดีขึ้น
แต่ประชาชนยังทราบข้อมูลไม่ทั่วถึง
จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการรับวัคซีนหรือไม่
มันเป็นความหวังอะค่ะ
ถ้าทุกคนไม่ไม่ได้รับวัคซีน

ค่อนข้างมีความมั่นใจว่า
วัคซีนที่เราได้รับเนี่ยค่ะ
จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ในการหยุดยั้งการแพร่กระจายของโรคระบาดนี้ได้
โชคร้ายที่ฉีดวัคซีนเหรอ

อันนี้เคยเห็นข่าวค่ะที่ต่างประเทศ อ่าอ่า
ได้ยินเอ่อเรื่องพยาบาลเสียชีวิตเนาะที่ต่างประเทศนะ
พี่จะไม่ไปมองที่ว่าฉีดวัคซีนตายนะ
พี่ก็จะมองว่าอุ้ยเขาเป็นโรคอะไรอยู่หรือเปล่า
การฉีดวัคซีนแล้วเกิดการแพ้แล้วเสียชีวิตเนี่ย

เนื่องจากว่าการแพ้ยาการแพ้วัคซีนเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้กับทุกวัคซีนและก็ทุกยา
พูดตามตรงว่าคงต้องฉีดเข้าไปก่อนแล้วติดตามดูนะครับ
ถ้าเราจะได้รับวัคซีนตรงเนี้ย
ก็คิดว่าเออไม่กังวลค่ะ

เรามั่นใจว่าฉีดแล้วไม่เป็นไรเราก็น่าจะเสี่ยง

กลัวว่ามันจะมี side effect ไหม ตอนนี้นะคะ
พี่กลัวไม่มีตังค์กินข้าวมากกว่า
ถ้าถามตอนนี้ก็คือไม่กล้ายังไม่กล้าฉีด
ณสถานการณ์ที่เราท้องเรามีอีกคนหนึ่งในชีวิต

เราก็อาจจะขอเลี่ยงโดยการที่แบบแยกตัวเองมา

เพราะเรายังไม่รู้ผลกระทบของยาตัวเนี้ย
จากการแถลงผลประสิทธิภาพของวัคซีน
พบว่ามีประสิทธิภาพต้านไวรัสโควิด สิบเก้า

ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุด
ในขณะนี้คือข้อมูล
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้รับข้อมูลเพิ่มเติม
ก็น่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์
หรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางอินเทอร์เน็ตหรือสื่อ

เราอยากให้รัฐบาลดูแลเรื่อง

ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเอาเงินของประชาชนไปใช้เนี่ย

ผลของการที่เราจะได้รับวัคซีนตัวนี้เนี่ย

แล้วมันจะทำให้มีผลข้างเคียง
และหรือมีผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ตัวนี้ก็เป็นภาษีของประเทศชาติเหมือนกันนะคะ

ค่ะ ที่ว่าตอ
นี้แบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีลุงตู่มาเยี่ยม

กอดซ้ายกอดฝาเลย

สิ่งที่อยากจะให้ช่วยจริงๆก็คือการเข้าไปตรวจ
โควิดว่าเราเป็นหรือไม่เป็น

หรือว่าต้องไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง

อยากจะให้รัฐบาลนะคะมีมาตรการ
จังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ไม่อยากจะให้มีการลงทะเบียน

การลงทะเบียนมันก็อาจจะช่วยเหลือได้

ก่อนวัคซีนจะมาขอช่วยตรงนี้ก่อนนะคะ
ขอให้เราผ่านมันไปได้สักสามเดือนก็ยังดีค่ะ
เดือน สามพันห้า มันไม่รู้ทำอะไรได้

คะ คงต้องเอาละค่ะ เขาให้เท่าไหร่ก็คงต้องเอา
ล่าสุด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ได้มอบนโยบายให้กระทรวงสาธารณสุข
เร่งจัดหาวัคซีนสำหรับคนไทยทุกคน
โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ยึดหลักโปร่งใส

และคุณภาพได้รับการยอมรับจากทั่วโลก